อุบัติเหตุเกิดได้เสมอครับ
ที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยลูกเขยเนี่ย
คือแม่ยายจะออกจากโรงพยาบาลวันนี้นะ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

ให้ข้อมูลได้บอกผมเนี่ยจะทำเตียงให้แม่ยายแม่ยายป่วยออกจากโรงพยาบาลจะออกวันนี้คุณค่ะทีนี้เมื่อวานทั้งวันจนกระทั่งกลางคืนเนี่ยก็เลยต่อเตียงให้แม่ยายก็ต้องเตรียมสถานที่แหละเดี๋ยวออกมาจากโรงพยาบาลจะได้มานอนตรงนี้ไงแล้วคุณดูสิไม้เม้ยเนี่ยยังอยู่น่ะโอ้โหใช่ค่ะลงเรื่อยเนี่ยเอา
หลุดมือหล่นใส่เท้าซ้ายของตัวเขาเองเรามีไหมให้เครื่องเจียนเนี่ยคุณดูสิ เออแล้วใบเลื่อยเนี่ยนะ มันตกใส่เท้าซ้ายของเขานะฮะจนได้รับบาดเจ็บนิ้วเท้าแทบขาดนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ช่วยปฐมพยาบาลทำแผลให้แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไปนะครับ ค่ะ ค่ะ